ชานิดผลชีวินครับหนึ่งในสองร้อยห้าสิบ
สมาชิกวุฒิสภาครับที่มีสิทธิ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรี
ตามรัฐธรรมนูญนะครับซึ่ง อาจารย์หลังชาญวิทย์ก็ถือเป็นตัวแทนจากวงการกีฬาก็เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ก็มีการบอกนะครับว่าจุดยืนในการ
โหวตเลือกนายกเนี่ยจะดูนโยบายเป็นหลักอันดับแรกก็ต้องการหกสิบวันนะครับ
ก่อนที่กรกตจะประกาศผู้ผ่านคุณสมบัติและดูตรงนั้นครับ

แต่ส่วนตัวมีหลักการในการพิจารณาอยู่แล้วคือ

และอีกอย่างคือนโยบายด้านการกีฬา

อยากดูว่านโยบายการพัฒนาวงการกีฬา

หรือว่ารางวัลเหรียญทองแต่เป็นโครง

เพราะได้รับหน้าที่ดูแลนโยบายด้านกีฬา

ก็เป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญมาก
นี่คือสิ่งที่อาจารย์หลังชาญวิทย์ผลชีวินสมาชิกวุฒิสภาให้สัมภาษณ์